อากงคาเฟ่คุณผู้ชม

น่ากินจังเลยอะ มันโถเอาจริง

เข้ากับเทศกาลไหมวันวาเลนไทย
เดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะ

จันทร์สิบสี่เนอะ เหรอได้สักดอกยัง

ได้ทุกปีได้หลายดอกด้วย คุณก็อย่าว่าไป

จัดร้านยังไงให้เหมือนกับนั่งทานข้าว

ร้านบรรยากาศอบอุ่นมากเลยนะคะ
คือเมนูใหม่ของทางร้านชื่อว่า

นมสดกุหลาบนะเอาใหม่
มันโถนมสดกุหลาบราคาลูกละสิบห้าบาท
ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทยที่กำลังจะถึงนี้
เป็นการแสดงออกซึ่งความรักในลักษณะสไตล์จีนโมเดิร์นนะคะ
เมนูนี้ตัวหมั่นโถเนี่ยจะเป็นรูปดอกกุหลาบสีชมพูสุดหวาน

หรือถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากทานหมั่นโถเล่นได้ไหม
จัดเลยได้ที่ร้านเขาก็ขายเหมือนกันนะฮะ

ใครล่ะเจ้าของไอเดียน้องมุก ยี่สิบหก ปีเองอะ
น้องเล่าบอกว่าจุดเด่นของมันโถนมสดกุหลาบ
ก็คือการปั้นแป้งเป็นรูปดอกกุหลาบ
แล้วก็ใช้น้ำหวานสีแดงผสมลงไปในแป้ง
ตัวแป้งจะมีความนุ่มมีกลิ่นหอมอบอวนเห็นไหม
เสิร์ฟนี่มีกลิ่นหอมนี่เห็นไหม อร่อยอะ เนี่ยยกนิ้วเลยพี่
ยกนิ้วการันตีความอร่อยแบบนี้นะคะ
อกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูต่างให้เลือกตามใจชอบเลย
ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่หมูแดงก๊อฟชอบ
รวมทั้งมีของหวานอย่างเช่นเอออันนี้ชอบไหมก๊อฟ

ชากาแฟน้ำเต้าหู้มีหมดเลยนะคะ

ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าเรื่อยไปจนถึงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็คือหกโมงครึ่งตอนเย็นทุกวันเลยนะคะ
ร้านเปิดบริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์
หยุดเฉพาะวันจันทร์ หรือใครไปไม่ถูกสอบถามได้

วันอื่นคนเยอะไงวันจันทร์คนน้อยก็ปิดแต่วันจันทร์

จะได้เตรียมของจะได้หยุดพักผ่อนได้นะคะ
แต่น่าทานมากเลยอะ มันโถกุหลาบ ชมพู ครับโอ้โหอยากกินอันเนี้ยซี่โครงน่ากิน